คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้คอรมอได้อนุมัติพระราชกำหนด
ที่จะใช้เยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
วงเงินทั้งสิ้นหนึ่งล้านเก้าแสนล้านบาท
เงินจำนวนนี้จะถูกจัดสรรไปใช้กับอะไรบ้าง
วันนี้ครับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
อาจารย์จะมาวิเคราะห์เรื่องของงบประมาณตรงนี้
เชิญอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับเชิญครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คค่ะคุณน้ำแข็งครับ
เรื่องที่คุณบุ๊คคุณน้ำแข็งรายงานไปเมื่อสักครู่
ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่า
เป็นเรื่องที่หนังสือพิมพ์วันนี้พาดหัวกันทุกฉบับ
เป็นข่าวพาดหัวใหญ่ทั้งสิ้น หลักการก็คือว่า
เงิน ที่รัฐบาลนำมาบริหารประเทศนำมาใช้จ่ายนำมาเป็นค่าเงินเดือน
เป็นเงินที่เก็บจากภาษีประชาชนทั้งนั้น
ประชาชนทำมาหากินได้ก็ เอาเงินส่งภาษี
โดยหลักการแล้วเนี่ย คน หากินได้มาก
รายได้มากก็เสียภาษีมากรายได้น้อยก็เสียภาษีน้อย
ฉะนั้นในยามที่ประชาชนเดือดร้อนกันทั้งประเทศ
รัฐบาลเอาเงินมาช่วยเหลือมาเยียวยาประชาชนนั้น
ถือว่าถูกต้องแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นการเยียวยาโดยตรงหรือโดยอ้อม
อันนี้เป็นเรื่องของหลักการ ที่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อม
โดยอ้อมก็คืออะไรครับโดยอ้อมก็คือว่า
เอาเงินมาช่วยพยุง ธุรกิจให้อยู่ได้
เพราะถ้าธุรกิจล่มสลาย เมื่อโควิดผ่านไปแล้ว
ถ้าธุรกิจล่มจมบริษัทปิดกันเยอะแยะ
ประเทศอยู่ไม่ได้ คนไม่มีงานจะทำ
ถ้าธุรกิจเจ๊งกันหมดคนไม่มีงานจะทำ
เพราะโรงงานปิดหมด

นี่เป็นการเยียวยาทางอ้อมซึ่งดูตัวเลขแล้วเนี่ย
เอาเป็นว่า ในประเทศไทยสมมุติว่ามีร้อยบริษัทเนี่ย
ฉะนั้นรัฐบาลก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
ธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะมีเงิน ใส่ลงไปใน ในธนาคารพาณิชย์ทั้งหลาย

เพื่อเพื่อพยุงเศรษฐกิจให้อยู่รอดให้อยู่ได้
ไวรัสไปเมื่อไหร่ ประเทศก็ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น
ส่วนการเยียวยาโดยตรงก็เหมือนที่ คุณบุ๊กกับคุณน้ำแข็งรายงานไปแล้วเมื่อสักครู่
ก็คือว่ามีการจ่ายเงินโดยตรงให้ใครบ้าง ห้าพัน บาท หก เดือน
ก็รายละ รายละหกหมื่นอะสามหมื่น ก็ก็พอสมควรนะครับ
แต่ว่าตรงนี้ รัฐบาลกระทรวงการคลังต้องระวังให้มาก
อย่าให้เกิดสภาพคนควรได้ไม่ได้คนไม่ควรได้ได้
เหมือนที่ ชาวเน็ตเขาเอามาเปิดเผยเมื่อกี้ที่คุณน้ำแข็งรายงานไปนั่นแหละ
ถ้าสภาพอย่างนี้เกิดขึ้นมาไม่กี่คนไม่เป็นไร
ถ้ามันเกิดขึ้นมามากๆอันนี้มันจะมันจะมีปัญหาตามมากับรัฐบาล
รัฐบาลตั้งเป้าไว้ว่าประมาณเก้าล้านคน ล้านกว่าคนเนี่ยเอาไปก่อน
แล้วที่เหลืออ้าวสามที่แรกก็ว่าล้านล้านกว่าแล้วกลายมาเป็นสามล้าน
แล้วจะกลายมาเป็นเก้าล้าน ไอ้ที่ปูดขึ้นมานี่แหละครับ
เป็นใครมั่งล่ะครับ ผมเข้าใจเพราะว่ารัฐบาลไม่มีเวลาไปสอดส่องไปดูรายละเอียดมาก
ถ้าไปดูรายละเอียดเป็นรายคนมากกว่าเงินจะออกมาได้เนี่ย ไม่มีอะไรจะกิน
แต่ว่าเมื่อเร็ว เร็วแล้วจะทำยังไงไม่ให้เกิดช่องว่าง
คนที่มีสิทธิ์ได้รับหรือคนที่ไม่มีสิทธิ์ต้องช่วยกันด้วยนะครับ
ในภาวะอย่างนี้ถ้า ฉวยโอกาสไปหลอกรัฐบาล ในภาวะอย่างนี้ไปพูดโกหกกับรัฐบาล
ให้ข้อมูลเป็นเท็จกับรัฐบาลก็ถือว่าเราไม่ช่วยกัน
ฉะนั้นตรงนี้ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายกระทรวงคลังซึ่งเป็นเจ้าของเรื่อง
ต้องรอบคอบนะครับไม่งั้นปัญหามันจะเกิดขึ้นมาทีหลัง
อีกประเด็นสำคัญก็คือว่า เรื่องการดูแล ขวัญกำลังใจ
ของเจ้าหน้าที่สาธารณสุข อันเนี้ย ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก
ผมเห็นข่าววันนี้ ก็คือว่า เขาจะเอาไป รับบุคลากรทางสาธารณสุข
เพิ่มเติมครับ นานมาแล้วที่ปัญหาก็คือว่า
บุคลากรด้านสาธารณสุขพยาบาลเจ้าหน้าที่เราขาดแคลนมาก
รัฐบาลในอดีตพยายามจะขอเงินก้อนนี้มาใช้หลายครั้งหลายหนแต่ ไม่ได้
คราวนี้ได้เหรอครับเขาสนับสนุนเงินเพิ่มพิเศษ
รายเดือนสำหรับบุคลากรกระทรวงสาธารณสุข เขาจัดสรรโควต้าพิเศษความดีความชอบ
สำหรับบุคลากรสาธารณสุข การปรับสิทธิประโยชน์ของบุคลากรที่ได้รับความเสียหาย
กรณีที่ปฏิบัติหน้าที่ และนับเวลาอายุราชการทวีคูณ
พื่อคำนวณบำเหน็จบำนาญ ลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ส่วนบุคคล
ระยะเวลาหนึ่งปีสำหรับบุคลากรด้านสาธารณสุข เขาจะปรับอัตราชดเชยในมาตราสิบแปด
ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินช่วยเหลือเบื้องต้น
แก่ผู้บริการสาธารณสุขที่ได้รับความเสียหายจากให้การบริการทางสาธารณสุข
คือพวกที่ติดเชื้ออะไรเหล่านี้ครับ ครม.ได้มีอนุมัติในหลักการในส่วนรายละเอียด
ให้ไปหารือเพิ่มเติมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประเด็นนี้ตรงใจประชาชนเลยครับ
แต่ว่าสิ่งที่จะตามมาก็คือว่า โดยระบบระเบียบราชการเนี่ย
เราต้องการที่จะให้ออกมาโดยเร็วครับ ฉะนั้นไม่ควรจะช้า
เพราะว่ายิ่งช้าก็จะยิ่งทำให้บุคลากรทางสาธารณสุข เดือดร้อนมากยิ่งขึ้น
แล้วก็นอกจากนั้น มีคลิปอีกชุดหนึ่งครับ
มีข่าวอีกชุดหนึ่งก็คือเรื่องของการรับบุคลากรสาธารณสุขเพิ่มเติม
อันนี้ครับเป็นประโยชน์มากเพราะว่า บุคลากรสาธารณสุขนั้นเนี่ย
ขาดแคลนมานานคราวนี้เขาจะรับประมาณ สี่หมื่นห้าพัน คน
เยอะนะครับ รับมาคราวนี้เนี่ย เพื่อมาแบ่งเบาภาระ
คนที่ทำงานหนักในช่วงนี้ได้มาก จะช่วยแบ่งเบาภาระคนที่ทำงานหนัก
คนที่ไม่มีเวลาพักผ่อนคนไม่มีเวลาได้หลับได้นอน
คนที่ทำงานอยู่เดิมๆเนี่ย พอมีคนใหม่มาช่วย
ก็จะก็จะเบามือมากขึ้น ทีนี้สำคัญก็คือว่า
ผมและกลัวมากเลยเพราะว่า พอผ่านมติครม.ไปแล้ว
ถ้ายังรุ่มร่ามและเดินตามระเบียบราชการกว่าคนที่จะได้เข้ามาเนี่ย
คนที่ทำงานอยู่จะสู้ไม่ไหว ฉะนั้นก็ฝากว่า
ช่วยกันเร่งรัดเป็นกรณีพิเศษ
เพื่อให้คน สี่หมื่น กว่าคน
ได้เข้ามาร่วมทำงานกับกระทรวงสาธารณสุข
เข้ามาช่วยรุ่นพี่ที่เขากำลังทำงานหนักกันอยู่ในขณะนี้
อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่ครม.อนุมัติมาเมื่อวาน
รัฐมนตรีอนุทินได้ทำเรื่องนี้
present เรื่องนี้ในที่ประชุมครม.เองเลยครับ
บุคลากรทางการแพทย์หมอและพยาบาล
ก็ยังเป็นยังเป็นสิ่งที่สังคมไทยให้ความสำคัญอยู่
มีคลิปออกมา เป็นระยะระยะ
มีคลิปคลิปหนึ่งที่ผมดูแล้ว
ได้สะท้อนถึงการทำงานที่หนักหน่วง
ของบุคลากรสาธารณสุข

คลิปเนี้ย เริ่มด้วยภาพที่ เจ้าหน้าที่เห็นไหมครับอยู่ข้างจอนี่แหละ
นั่งสับประงกอยู่บนเก้าอี้ แล้ว เนี่ยเห็นไหมแล้วหลังจากนั้น
นี่ก็มีเจ้าหน้าที่คนอื่นๆนอนกันอย่างนี้ครับ นอนกันอย่างนี้ครับ
นอนคุดคู้อยู่กับพื้น นอนอยู่บนชั้นวางของ
นอนอยู่บนเก้าอี้ ที่เอามาต่อต่อกัน
นี่คือสภาพ การล้มตัวตอนในภาวะที่ร่างกายสู้ไม่ไหว
ถ้าร่างกายสู้ไหวไม่นอนแบบนี้หรอกครับ
แต่นี่เพราะร่างกายสู้ไม่ไหว
ก็ต้องให้กำลังใจบุคลากร ของกระทรวงสาธารณสุข
ผมผมนึกถึงเพลงนกขมิ้น

นกขมิ้นคำนี้จะนอนไหน
ผมขอส่งกรอนบทนี้ไปถึงบุคลากรทางสาธารณสุขว่า
นกขมิ้นเหลืองอ่อนนอนที่ไหน
คนที่เหนื่อยแทบขาดใจ นอนที่นี่
สับปะงกอ่อนล้า ข้ามราตรี
ซุกหัวนอนเท่าที่มีให้นอน
ใบไม้ร่วงทีละใบไปต่อหน้า
บั่นทอนแรงศรัทธาให้ล้าอ่อน
ปาดน้ำใสไหลปริ่มตาเอื้ออาทร
ยืนมองเตียงเรียงนอนสะท้อนใจ
เธอผู้อยู่แนวหน้าสู้ฆ่าศึก
อยู่กับความระทึกและหวั่นไหว
ยังไม่รู้จะติดเชื้อได้เมื่อใด
แต่ถ้าทิ้งหน้าที่ไป ใครจะทำ
แด่บุคลากรสาธารณสุขทั้งหลายทั้งปวงครับ
และนี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ

เรื่องของงบประมาณในการจัดสรรในการต่อสู้โควิด สิบเก้า นะครับ
แต่ที่อาจารย์ย้ำอยากให้ถึงมือคนที่เดือดร้อนจริง